เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
แก๊งซิ่งกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยมีการนัดรวมตัวกัน
เจ้าหน้าที่เขารู้ก่อนปฏิบัติการเข้าไปจับกุมได้

เป็นปฏิบัติการช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
ของตำรวจสนนิมิตรใหม่ที่เขาไปปฏิบัติการกวาดล้างปิดล้อมกลุ่มเด็กแว้น
เขานัดกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะไปแข่งรถกันถนนย่านซอยหทัยราษฎร์
คือการปิดล้อมจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยดูสิจับได้เนี่ยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาสามารถจับได้กว่า ห้าสิบ คนเลยนะคะสำหรับเด็กแว้น
แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยเก้าสิบห้าคัน นะคะเรียกได้ว่าเป็นการจับกุมครั้งใหญ่เลยนะคะ โอ้เยอะมาก
สำหรับการกวดขันปิดล้อมจับกุมในครั้งนี้ทางพันตำรวจเอกสุรพลก้อมน้อย
ผู้กำกับการสอนอนิมิตรใหม่ก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะ
ว่ามีกลุ่มรถจักรยานยนต์เนี่ยไปรวมตัวกันแข่งความเร็วกันเป็นจำนวนมาก

แล้วก็วัยรุ่นนอนเช้าทีนี้ไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวค่ะ
ไปพบข้อมูลว่าเดี๋ยวคืนวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
จะมีการรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์แข่งกันบนถนนหลวงนี่แหละค่ะ โอ้โหนี่ไงนัดกันแบบว่า
คือเจ้าหน้าที่เขาเห็นนะคะว่ามีการนัดกันอย่างไรก็เลยประสาน
ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยคลองสามวาคือรวมกันสามสิบห้านายค่ะ
นำรถยนต์ส่วนตัว สิบเอ็ด คันไปปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มแข่งรถจักรยานยนต์
บริเวณถนนไทยราชซอย สามสิบเก้า ถึงถนนไทยรามัน
แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวาที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ซึ่งช่วงระหว่างการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ กลุ่มเด็กแว้นเนี่ยก็พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปในป่าข้างทางริมถนน
หลังจากนั้นโอ้ไม่ไหวแล้วล่ะทิ้งรถเลยแล้วก็วิ่งหนีกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งตามไปรวบตัวเอาไว้นะคะ
ซึ่งการปิดล้อมจับกลุ่มเด็กแว้นครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จับตัวมาได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ คน
เป็นผู้ชายสี่สิบคนเป็นผู้หญิงสิบสี่คน
ซึ่งช่วงอายุมีตั้งแต่ สิบสาม ไปจนถึง สามสิบ ปีเลยค่ะ
โอ้โหยันสามสิบเลยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสุรพลก้อมน้อย
ผู้กำกับการสอนอนิมิตรใหม่ระบุว่า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขามีการยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดเนี่ย
เอาไปไว้ที่สอนอนิมิตรใหม่ก่อน
แล้วจะประสานผู้ปกครองของเยาวชนเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ
สำหรับเยาวชนอายุเกินสิบแปดปีก็จะต้องถูกดำเนินคดี
ในข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ก่อนจะทำประวัติแล้วก็นำตัวส่งศาลจังหวัดมีนบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ